ได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง

คุณผู้บริโภคอาจจะเดือดร้อน

เอากลับมาเป็นสินค้าควบคุมเมื่อวาน

นานทีเขาบอกเขาจะขายได้ราคาสักที

ก็ไม่เอาน้ำตาลออกจากโรงงาน
อย่างนี้เดี๋ยวหนักเลยนะ หนักนะคะโอ้โหหนักอะดิ

คณะรัฐมนตรีนะครับมีมติเห็นชอบเสนอกระทรวงพาณิชย์
เมื่อวานนี้มาตรการดูแลราคาน้ำตาลทราย

ตามมติคณะกรรมการกลางว่า

มีผลบังคับใช้ทันทีนะครับส่งให้ราคาหน้าโรงงานน้ำตาลทรายขาวอยู่ที่กิโลกรัมละสิบเก้าบาทและน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์กิโลกรัมละยี่สิบบาท
ขณะที่ราคาขายปลีกในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลน้ำตาลทรายขาวกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท และน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทครับ
เท่ากับว่าน้ำตาลทรายจะยังคงราคาเดิมไม่ปรับขึ้นนะ
ส่วนจังหวัดอื่นจะพิจารณากำหนดตามระยะทางและต้นทุนการขนส่งครับ
ส่วนการส่งออกน้ำตาลตั้งแต่หนึ่งตันหรือว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมขึ้นไปเนี่ย
ต้องขออนุญาตจากคณะอนุกรรมการที่จัดตั้งขึ้นเพื่อกำกับดูแลอย่างเหมาะสมครับ
นายภูมิธรรมเวชยชัยครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ชี้แจงบอกว่า
หลังจากสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือว่าสอนอเนี่ยมีมติปรับขึ้นราคาน้ำตาลทรายราคากิโลกรัมละสี่บาทเนี่ยนะนะครับ
รัฐบาลแหมเดี๋ยวมันจะกระทบผู้บริโภคและวงการอุตสาหกรรม จึงจำเป็นต้อง จึงจำเป็นต้องประกาศให้เป็นสินค้าควบคุมเพื่อตรึงราคาครับอืม
ส่วนความเดือดร้อนของชาวไร่อ้อยอะนะครับคุณดูยังไงดูดูควบคู่กันไปหรือเปล่า
ท่านบอกว่ารัฐบาลมอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมไปหาซิไปหามาตรการช่วยเหลือขณะที่ผู้ส่งออกถือเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์
แต่หากจะส่งออกเกินกว่าหนึ่งตันก็ต้องขออนุญาตนะเพื่อให้มั่นใจว่าปริมาณน้ำตาลในประเทศจะเพียงพอไม่ขาดตลาดเดี๋ยวจะยุ่งกันใหญ่
นายนาราธิปอนันต์สุขครับท่านนี้เป็นหัวหน้าสำนักงานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย
พอรู้มติคอลโมปั๊บเลยขอพบเลยคุณภูมิธรรม คุณภูมิธรรมผมขอพบหน่อย
จะหาลือจะไปถามที่ทำไมรัฐบาลไม่ให้ปรับขึ้นราคาน้ำตาลทรายเนี่ยแล้วยังเอากลับไปเป็นสินค้าควบคุมอีก
นี่คุณแทรกแซงกลไกการตลาดนะ มันกระทบพวกผม มันกระทบชาวไร่อ้อย
คือที่ผ่านมาเนี่ยปล่อยราคาลอยตัวตามข้อตกลงการค้าเสรีไง หากรัฐบาลยืนยันว่าจะไม่ยอมให้ปรับขึ้นราคาตามกลไกตลาด
กลุ่มชาวไล่อ้อย กลุ่มชาวไร่อ้อยจะปิดโรงงานน้ำตาลทรายครับคุณผู้ชมฮะ

จะปิด โรงงานน้ำตาลทรายเพื่อไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายน้ำตาลออกจากโรงงานครับ
เอาล่ะสิคุณผู้ชมจะเป็นยังไง คือมันน่าเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะอืม

คือชาวไล่อ้อยก็นานนานทีราคามันจะถีบขึ้นตามปัจจัยต่างตามกลไกตลาด
แต่พอมันราคาขึ้นก็น้ำตาลทรายก็ขายแพง

แล้วต่อไปจะยังไงอะ นี่แล้วถ้าปิดโรงงานไม่ให้เคลื่อนย้ายน้ำตาลออก นี่ราคาไม่ยิ่งขึ้นเหรอ โห เออ โอ้โหนี่แหละลองดูลองดูเขา
คุยกันยังไงนะพาณิชย์กับอุตสาหกรรม